ม้ากระดกคือคนต้องนั่งสองฝั่ง

ส่วนอันนี้ใครนั่งทั้งสองฝั่งอะคะ

คือดิฉันก็ก็แบบว่าฟังเสียงมาก็รู้สึกหลอนแล้วนะ แต่ถ้าเอาตาม ค่ะ
ตามที่ คุณฟังเสียงอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องดูภาพด้วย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

แต่สปริงมันต้องลมแรงเบอร์ไหนคุณเพราะสปริงมันเหล็กนะ
ถามคุณขวัญอีกคำนึงถ้าเกิดว่าเด็กเล่นแล้วลงไปมันยังค้างอยู่ถูกป่ะ

มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นี่ไงเด็กก็ยังวิ่งเล่นอยู่เลย
ถูกมากอย่าคิดมากอย่าคิดมาก

พยายามคิดในทางวิทยาศาสตร์แต่ก็แอบงงนิดนึงว่า
อันนี้แต่ถ้ามันโยกลักษณะเหมือนเด็กเล่นอย่างนี้

ถ้ามันโยกแรงมันกระดกแรงเนี่ยเห็นป่ะ
เด็กเล่นเสร็จมันยังดึงดึงดึงอยู่ เออแต่ถ้ามันขึ้นอย่างนี้เลยลงอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้ลงอย่างวิ่งนะคะ
อย่ายืนถ่ายคลิป อันนั้นอาจจะผีเด็ก